ก่อนจะไปติดตามเรื่องของการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมครับ
ติดตามเรื่องของสภาพอากาศทั่วประเทศไทยกันก่อนนะครับ
ทีมข่าวพยากรอากาศของไทยรัฐทีวีมีการคาดการณ์นะครับว่า
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยนั้น
จะมีการเกิดความแปรปรวนของสภาพอากาศครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยครับ
ทำให้ตอนกลางรวมทั้งตอนบนของประเทศนั้น

ปัจจัยพวกนี้เกิดจากอะไรติดตามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
พรุ่งนี้นะครับวันหยุดแล้วหลายคนวางแผนเดินทางไปตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยแต่

เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้สภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงทั่วประเทศตั้งแต่เหนือ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ

วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับจะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเลยทีเดียว
นั่นก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
จากประเทศจีนหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงเลยทีเดียว
จะค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ถือว่าถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่จะเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนนั้น
ได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
นอกจากนี้ครับยังพบว่าจะมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเช่นเดียวกันนะครับ
ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมครับ
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าครับ
เลื่อนที่มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่เหนียวนำให้
บริเวณดังกล่าวนั้นได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
อย่างต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นนั้นแน่นอน
ช่วงแรกของการแผลลงมาก็จะทำให้เกิดการแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน
ช่วงแรกของการแผลลงมานั้นอาจทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
หลังจากนั้นครับอุณหภูมิก็จะเย็นลงประมาณ หกถึงสิบ องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรานะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
เป็นการคำนวณอุณหภูมิที่เราจะได้สัมผัสกันในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
ให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินสีฟ้าณขณะนี้
นี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
สังเกตว่าตอนนี้ยังอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอยู่นะครับ
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลาประมาณตีห้า
จะค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของสปลาว

และหลังจากนั้นจะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
วันอาทิตย์ครับจะสังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
หนาวเย็นเป็นจังหวัดแรกนะครับ
อีสานนั้นต่ำสุดจะอยู่ที่สิบสามองศาสูงสุดอยู่ที่สิบเก้าองศา
คิวต่อไปเป็นภาคเหนือนะครับวันจันทร์ครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาครับ
สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียตเท่านั้น
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ก่อนหน้านี้เราได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
ทำให้พื้นที่ภาคกลางของประเทศนั้นมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แต่ว่าหลังจากที่มวลอากาศเย็นแผลลงมา
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมเกิดขึ้นนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

จะเคลื่อนที่เข้ามาพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ทะเลคลื่นก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ฝนในบริเวณตอนกลางจะลดลงนะครับ
นี่คือการคำนวณในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

ก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นเช่นเดียวกันนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าวันจันทร์ครับจะเป็นวันที่
กรุงเทพนั้นมีอากาศหนาวเย็นที่สุดครับ
พบว่าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียต
สูงสุดนั้น ยี่สิบ กว่าๆนั่นเองนะครับ

คนภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานคร

ตอนนี้ก็เตรียมซักเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะครับ

อากาศแปรปรวนบ่อยนะฮะขอบคุณมากครับ